เฉินตามตามพรบที่ตามกฎหมายนะครับ
ที่กำหนดไว้แล้วตั้งแต่สองร้อยสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอา
พรกฉบับนั้นมาประกาศ ซึ่งผมจะประกาศใช้ในวันมะรืนนี้นะครับ
วันนี้ได้หารือในมาตรการอื่นที่จำเป็นแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดระเบียบในเรื่องการทำงาน
คือการยกระดับศูนย์โควิดของเราเป็นศูนย์ ฉุกเฉินนะครับ
ส่วนการฉุกเฉินในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดนี้นะครับ
เรียกว่าสอชโควิดนั่นแหละง่าย
ซึ่งข้างล่างก็จะมีคณะทำงานนะข้างล่างสอบประสานกันโดยมีปลัดกระทรวงของแต่ละภารกิจนั้น
ซึ่งจะติดตามมาตรการที่ประกาศออกแล้วเดิม
ในส่วนที่สองเขาก็จะเสนอมาตรการของเขาขึ้นมาเพิ่มเติม
ของทุกกระทรวงเพื่อให้เกิดการบริการอย่างแท้จริง
นาทีนะครับ โดยนำหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดนะมาเสนอมารายงานการ
ให้ทราบถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะประกาศออกไปนะครับเป็นข้อกำหนดที่จะเพิ่มเติม
ข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดนั้นอย่างที่ทุกคนก็ ก็อยากจะทราบว่ามีอะไรบ้าง ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าข้อกำหนดนั้นเราสามารถออกได้ตลอดเวลานะออกได้ทุกวันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่
วันเมื่อรืนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้
ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆ ก็อาจจะเป็นในขั้นของความร่วมมือ
ขอความร่วมมือมีบังคับบ้างอะไรบ้างแต่ในส่วนที่ว่าจะปิด
จะเปิดอะไรต่างๆตรงนั้นมันเป็นมาตรการระยะต่อไป
ประชาชนนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
ในการที่ดูแลสุขภาพของประชาชนให้ได้มากที่สุด
นะครับ ก็ขอมือแล้วกันนะ
เนี่ยขอให้ร่วมมือด้วย
โดยเฉพาะยิ่งการขอความร่วมมือ

ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอมาตรการต่างๆ
ของการคัดกรองการตรวจสอบระหว่างทางต่างอีกมากมาย
ซึ่งจะเป็น barrier สำคัญในตอนนี้นะครับ
เช่นที่เราทำมาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรการรองรับคนต่างประเทศขณะนี้นะครับ
อันนี้ก็ให้เวลาประชาชนในการปรับตัวไปด้วย
ขณะเดียวกันเราเน้นความสำคัญในเรื่องของการ กักตัวที่บ้านนะครับ

และถ้ามีความจำเป็นเราก็มีสถานที่ กักตัวของรัฐเพิ่มเติมขึ้น
ในกรณีที่มีการแพร่ระบาดและมีการตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อมากขึ้น
เป็นจำนวนมากนะครับเราก็จำเป็นต้องหามาตรการอื่นมารองรับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนาม
ว่าจะเป็นพื้นที่กักตัวขนาดใหญ่นะครับ
หลายเป็นร้อยเป็นพันนะโรงพยาบาลต่างๆ
ในส่วนเวชภัณฑ์ต่างๆวันนี้ก็จะต้องจัดหาให้เพียงพอนะครับ

แต่ก็จำนวนยังไม่ค่อยเพียงพอกับสิ่งที่เราต้องการในขณะนี้

ในเมื่อทุกประเทศก็จะมีความต้องการในสิ่งต่างเหล่านี้มากอยู่ในปัจจุบันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการหารือกันในแต่ละวันของการประชุมสอชนะครับ

แล้ววันนี้ถ้าตื่นตนกมันก็คือปัญหานั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังรัฐบาล
เพราะฉะนั้นการให้ข่าวข้อมูลจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกัน

ก็จะมีการให้ข้อมูลทั้งวันนะครับ
ในโซเชียลสื่อโซเชียลต่าง
แล้วแต่เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย

แล้วก็ไปแถลงนะตั้งทั้งวันนะ นั้นก็จะมี
ช่องทางให้ทุกคนสอบถามโทรศัพท์ถาม นะให้ตรงกับเวลา
ดังกล่าวนะในส่วนของวาระสรุปนั้นก็เป็นเรื่องของ อ่า
จะสรุปประเด็นสำคัญในแต่ละวันให้ท่านทราบ
ก็ขอให้รับฟังช่องทางของ
การใช้สื่อโซเชียล การให้ข่าวสารข้อมูลบิดเบือน
เพราะเดิมเราใช้กฎหมายปกติอยู่เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้
จะแต่งตั้งเจ้าพนักงานทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทั้งพลเรือนตำรวจทหาร
ในการจัดจัดตั้งด่านตรวจจุดสกัดกำลังเตรียมความพร้อมต่างๆในการช่วยเหลือส่วนการต่างๆในการทำงาน
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเจอกับการตั้งด่านตรวจจุดสกัดต่าง ๆ เหล่านี้
แล้วก็ค่อยปรับมาตรการสายเข้มงวดขึ้นถ้ายัง ไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้
เราก็ต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องปิดล็อกต่างทั้งหมด
อันนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเรียนขั้นต้นให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวอยากให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการของรัฐบาลอย่างที่สองนะ
ก็จะให้ทวนระยะที่หนึ่งไปด้วยให้อะไรไปแล้วบ้าง
ต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาลปิยที่ ธนาคารของรัฐนะครับ
ที่จะได้รู้ว่าเอ๊ะท่านจะได้เงินอย่างไร
วันนี้มีเงินทั้งจ่ายตรงเข้าตัวประชาชนด้วยนะครับ
ในเวลาช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ
แล้วก็มีเงินของในส่วนของประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งในส่วนของคนที่อยู่ในระบบ
วันนี้คนนอกระบบก็จะได้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดิมมันจะได้เฉพาะคนในระบบนะ
อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าเราก็คำนึงถึงประชาชนทุกทุกกลุ่มนะ
อันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ฝากไว้กับสื่อด้วยนะครับ
และผู้ที่ใช้โซเชียลในทางที่บิดเบือนต่างท่านจะต้องรับการตรวจสอบนะครับ
ทั้งสิ้นจากเจ้าที่ของรัฐซึ่งทุกคนมี อำนาจในทางคดีอาญาด้วยนะครับ
ในขณะนี้สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีได้ ไม่ว่าจะกักตุนสินค้า
ไม่ว่าอะไรต่างก็แล้วแต่หรือการขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเหล่านี้นะครับ
พี่น้องประชาชนทุกคน ผมเข้าใจว่าทุกคนรักประเทศหมดนั่นแหละนะ
แล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาล นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอร้องท่านแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ